ในรายการถามตรงกับจอมขวัญนะครับ

ว่าวันนี้กลุ่มราศดรเขาจะมีการไปชุมนุมกัน

ที่แถวสารแดงช่วงเย็นห้าโมงเย็น
แต่ว่าเป็นการชุมนุมแบบการแสดงออกทางศิลปะ

แต่ว่าที่สำคัญก็คือเรื่องของการจราจรแถวนั้นยิ่งรถติดอยู่นะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่กลายเป็นดราม่า
ที่เชื่อว่าคนที่จัดงานก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแหละฮะ
แต่มันกลายเป็นดราม่าทงชาติ

เห็นแล้วนึกว่าใครมาตัดต่อแกล้งหรือเปล่า
ครับแต่ตอนแรกมองเผินก็ไม่ทันได้สังเกตนะ

ว่าสรุปแล้วบนป้ายวายนิวไม่ใช่เป็นทงชาติไทย

นี่ครับจากกรณีที่มีการจัดกิจกรรมกัน
ชาวบางกล่ำรวมพลังร่วมใจปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
พอมีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะฮะ
ปรากฏว่านี่แหละครับหลายคนไปจับจ้องอยู่ที่ป้ายไวนิล
บนเวทีซึ่งป้ายไวนิวนะคุณ
กลายเป็นลักษณะของทงชาติ
แต่จริงถ้าเป็นสามสีแบบนี้สลับกันแบบนี้
คือสีน้ำเงินอยู่ข้างนอกตามด้วยสีขาว
สีแดงอยู่ตรงกลางตามด้วยสีขาวแล้วก็น้ำเงินขอบนอกอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ก็เขาก็มีความหมายแล้วฮะสีแดงเขาหมายถึงเลือดเนื้อจิตวิญญาณ
สีขาวความสงบสุขสีน้ำเงินคือท้องฟ้าและโอกาส
นี่คือธงของคอสตาลิกาเขาซึ่งถ้าเป็นแนวขวางและสีแถบแบบนี้
เขาบอกจะมี สาม ประเทศที่สีคล้ายๆกัน ก็คือคอสตาริกาหนึ่ง ไทยและเกาหลีเหนือ เออค่ะอ่า ค่ะ อ๋อ
สามประเทศนี้จะสีคล้ายกันแต่เพียงสลับสีกันบ้าง
หรือว่าความกว้างความแคบของแต่ละสีแตกต่างกัน
ทีนี้พอเป็นดราม่าขึ้นมานะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่ว่าการอำเภอบางกล่ำ
เพื่อไปตรวจสอบข้อมูลเรื่องนี้กับนายอำเภอนะครับ ต้องตรวจสอบ
โดยนายอำเภอบางกล่ำนายอำเภอสุรัตน์ลายจันทร์ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียด
เพียงแต่ตอบสั้นว่าก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้ไปทางจังหวัดแล้ว ค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านซึ่งเข้าร่วมกิจกรรมก็ยืนยันกับผู้สิทธิ์ข่าวเรื่องทงชาติเนี่ย
คือตอนนั้นไม่มีใครสังเกตว่าสีมันผิดเพี้ยนไป
รู้อีกทีภายหลังที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเสียใจ
เสียใจและขอโทษกับความผิดพลาดครั้งนี้ทุกคนอยากแสดงออก
ซึ่งการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่มีความแอบแฝงอะไรเลย
และความผิดพลาดมาจากร้านไวนิล นี่ชาวบ้านบอกแบบนี้นะครับ
ด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับผู้ว่าจารุวัฒน์เกลี้ยงกล่าวเปิดเผยนะครับ
ว่าได้รับหนังสือชี้แจงจากนายอำเภอแล้วซึ่งทุกคนก็เสียใจและขอโทษ
ทั้งที่ความจริงก็ต้องการจะแสดงเจตนาในการที่จะปกป้องสถาบันนะฮะ
แล้วก็มีรายงานนะครับว่ากรณีดังกล่าวมาจากความผิดพลาดของร้านไวนิล
ที่ออกแบบทงชาติและใช้สีที่ผิดคือร้านไวนิวเขาต้องออกแบบกราฟิกหมดใช่ไหม
ออกแบบคำออกแบบการวางตัวอักษรออกแบบการวางทงชาติอะไรแบบนี้
แต่ดันไปใช้สีผิด นะฮะซึ่งธงชาติไทยเนี่ยต้องอะไรคุณ
แดงอยู่ขอบนอก ขาวอยู่ระหว่างนะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยต้องเป็นสีน้ำเงิน ใช่ ค่ะ
แต่ทีนี้พอมันออกมาเป็นแบบนี้ดราม่าแบบนี้ทางจังหวัดทางผู้จัดเองก็เสียใจเหมือนกันนะฮะ
นี่ก็เป็นเรื่องดราม่าทงชาตินะฮะ